มาดูประเด็นร้อนในแวดวงวิชาชีพพยาบาล
อย่างที่เป็นประเด็นไปเมื่อวันก่อนเนี่ยนะคะ
ก็ปรากฏว่าล่าสุดทางโรงพยาบาล

สั่งพักงานแล้วก็ปรากฏว่ามีพยาบาลหนึ่งรายลาออกค่ะ

ทางสสจจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ภูมิในการสำนักงานป้องกันโรคที่สี่จังหวัดสระบุรี
และผู้แทนสภาพยาบาลประจำจังหวัด
ลงพื้นที่โรงพยาบาลที่ปรากฏในคลิปเนี่ยนะคะ
หารือกันกับผู้มนุยการโรงพยาบาลนี้
โดยผู้อำนวยการโรงพยาบาลนี้ก็ได้แถลงข่าวบอกว่า
รู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ต้องขอโทษประชาชนและเพื่อนร่วมวิชาชีพที่ปฏิบัติไม่เหมาะสม
และมีการกระทำความผิดในสถานพยาบาล
จากการสอบสวนเนี่ยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อ สามสิบ ธันวาคม
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประมาณห้าโมงเย็น
พอทันทีที่โรงพยาบาลทราบเรื่อง

บุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในเหตุการณ์
ทั้งหมด สิบเจ็ด คนทันทีนะคะ
พยาบาลในคลิปซึ่งเป็นคนที่กระดกขวดเบียร์เนี่ยค่ะ

และแสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออกค่ะ
ด้วยการที่ขอลาออกจากการทำงานของโรงพยาบาลในวันนี้นะครับ หนึ่งคนส่วนที่เหลือนั้นเนี่ยก็อยู่ในขั้นตอนที่เรากำลังสอบสวนอยู่ว่าเราจะต้องมีมีบทลงโทษมากน้อยขนาดไหนอยู่นะ
ขณะที่นายแพทยุทธนาวันโพกลาง
แพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
บอกว่าทางสสจได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี
จากทางโรงพยาบาลในการสอบข้อเท็จจริงนะคะ

กรณีนี้เข้าข่ายผิดพรบเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ซึ่งสถานพยาบาลเป็นสถานที่ห้ามจำหน่าย

รวมถึงตัวโรงพยาบาลเองก็มีความผิดด้วย

ให้มีการกระทำความผิดเกิดขึ้นค่ะ